ไปดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่ท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรีหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
คนร้ายเป็นชายสองคนค่ะคุณผู้ชม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าร้านสะดวกซื้อร้านนี้แหละค่ะ
แล้วใช้มีดดาบควงเข้าไปนะคะ
ไปจี้ชิงทรัพย์ได้เงินในเคาน์เตอร์เนี่ยมาหมื่นกว่าบาทพร้อมกับเหล้าไปหนึ่งขวดยังไม่
พฤติกรรมสุดแสบไปกระชากหน้ากากอนามัยของพนักงานร้านสะดวกซื้อ แล้วไปจูบเขา ไป จูบเขาแล้วเอาตัวเขาเนี่ยอุ้มขึ้นรถ แล้วไปปล่อยทิ้งในป่าละเมาะ เนี่ยแสบไหม เนี่ย โอ้โ ฮ อืม ครับคือเหตุการณ์เนี่ยต้องบอกว่าพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย แสบมาก
แบบนี้นะนะฮะมีวัยรุ่นผู้ชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาเดินเข้ามาทำทีเหมือนลูกค้าทั่วไปเนี่ย
ซื้อของแล้วก็เอามีดจี้เอาเงินในเคาน์เตอร์ออกมาให้หมดเลยนะ
พนักงานก็กลัวเนอะผู้หญิงอยู่สองคนก็กลัวผู้ชายมีมีดมา
นะฮะแล้วก็ได้เงินไปหมื่นหนึ่งกับเหล้าสองขวด อืม ใช่ ว่าแค่นั้นว่าแสบแล้วนะ
แค่นั้นว่าโอ้โหมันมันสุดแล้วอะยังไม่หมดค่ะ
ลวนลามพนักงานหญิงหน้าตาดีคนหนึ่งดึงหน้ากากของน้องออกแล้วเข้าไปจูบปาก
เข้าไปจูบปากบังคับให้ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปกับพวกมันนะครับ
แต่เคราะห์ดีมากที่น้องพนักงานร้านสะดวกซื้อท่านนี้
ไม่เป็นอะไรนะไม่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ในจุดใกล้เคียงแล้วก็เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยช่วงปลายปีที่ผ่านมาร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
ก็เคยนะเคยถูกจี้ชิงทรัพย์มาแล้วแต่ตำรวจเนี่ย
ครั้งนั้นสามารถจับกุมคนร้ายมาได้ส่วนครั้งนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่หวังหาเงินไปเที่ยวเตร็ดเตร่นะคะเข้ามาก่อเหตุ เอาล่ะคุณผู้ชมความ
คืบหน้าของคดีความนะคะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะตำรวจสามารถตามไปจับกุมหนึ่ง
ผู้ต้องสงสัยได้คนแรกชื่อว่านายโจ้อายุยี่สิบเอ็ดปี
คนที่สองชื่อว่าโบ๊ทโบ๊ทเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
อายุต่ำกว่าสิบแปดปีค่ะ นี่นี่นี่ทั้งสองอยู่ในละแวกนั้นแหละนะคะนี่คนนี้ คนนี้นี่ อ่าเท่าไหร่อะ
แต่ปรากฏว่าไปเจอโจ้อายุยี่สิบเอ็ดปีเพียงคนเดียวนะคะ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุมีดดาบยาวหนึ่งฟุตที่ใช้ก่อเหตุ
เหรียญของกลางยังมีอยู่เลยอะเหล้าสองขวดส่วนโบ๊ทรักเพื่อนมาก
หลบหนีไปแล้วจ้ะ หนีไปแล้วนะคะ หลังจากสอบปากคำนายโจ้เนี่ยหนีไปแล้วอืม
ให้การรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุเพราะอยากได้เงินมาเที่ยว
ตำรวจเขาก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในยามวิการ
ความผิดต่อเรื่องของเสรีภาพกักขังหน่วงเหนียวด้วย